แม่คนเป็นแม่นะมีลูกสาววัยสิบห้า

มานี่ดิ ง่วงมาดิ ออกมา ดิ
จับตีกู พ่อมือแม่พ่อผมแม่พ่อผมแม่พ่อผมไม่พูด
ห้าคนนะครับรุมคนเดียว
โอ้โหดอมที่ย่อข้อความ

นี่พี่อ่านได้หมดเลยนะโอ้โห

หยาบคาย

มฮะโดนคนเป็นหมู่นะเออไม่

เอาไว้ ก่อนที่แม่ของน้องวัย

ในฟิล์มก็คือคนที่ลักพา

ขังไว้ที่บ้าน ลูกสาวเนี่ย

ปรากฏว่าฟิล์ม

ช้เฟซบุ๊คของฟิล์มนี่แหละส่งข้อความ
มาขอความช่วยเหลือครับ
ใช่ค่ะติดต่อน้องไม่ได้เลย ตั้งแต่ ประมาณนานขนาดไหนแล้วคุณแม่

หนูไม่เห็นหน้าลูกหนูเลยค่ะ
เราเรารู้ประวัติผู้ชายคนนี้ไหม?

หนูส่งข้อความแชทนะไปคู่เขานะ

ถ้าไม่พาน้องกลับมาหนูจะไม่ถอนแจ้งความนะ

ว่าเดี๋ยวพามาส่งเดี๋ยวเขาก็ไม่พามา แล้วคุณแม่ก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนข้างๆนั่นแหละคุณกันจอมพลังฮะ มาแจ้งความดำเนินคดีกับในฟิล์มเพิ่มเติมที่สนหัวหมาก
คุณแม่แจ้งความช่วงบ่าย

น้องเขานั่งแท็กซี่มาที่สอนอหัวหมาก
แม่เห็นปุ๊บแม่กับลูกเจอกัน
โผล่เข้ากอดเลยด้วยความเป็นห่วงฮะ

น้องเขาบอกว่าฟิล์มเนี่ยปล่อยตัวออกมา
ให้มานั่งแท็กซี่เนี่ยไกลมาก

ตำรวจต้องไปสืบกลับไปเลยนะว่า

ค่าแท็กซี่มิเตอร์ห้าร้อยเนี่ยหนูนั่งมาจากตรงไหนกันแน่ เออ

เขาคุยกับน้องครับ
ไปจ่ายตั้งแต่สี่โมงเย็น อ๋อสี่โมงเย็น

ต่อหืม โทรศัพท์หนูว่ะ

แม่เขาเป็นห่วงมากเลยหลายวันแล้ว

ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจไปจับกลุ่มตัวฟิล์มได้ละ

หลังจากหลบหนีมาเช่าห้องรายวัน
เพราะว่าเรื่องเกิดในสองท้องที่นะฮะ